กระบะซิ่งชนกู้ภัย ร่างกระเด็นตกคูน้ำ คุณผู้ชมครับ อ๋อ ค่ะ
กู้ภัยคันนี้ได้รับแจ้งเหตุบอกมีรถชนกันให้รีบไปช่วยเหลือด่วน
ก็รีบขับไปขับไปเป้าหมายคือที่เกิดเหตุปรากฏว่าไปถึงตรงจุดนี้
รถกระบะเล็กคันนี้มาแบบนี้ฮะ

มาจากตรงไหนช่วยดูหน่อยมาจากเลนข้างหรือออกจากซอยโอ้
ไม่ใช่นี่โอ้โหอยู่ดีหักมาเลยครับคุณผู้ชม

คลิปจากกล้องหน้ารถของกู้ภัยครับ
เขาขับตามขบวนมาเร็วจีนะครับ

ก็เขาจะไปช่วยคนเจ็บ
แล้วก็จู่รถกระบะสีขาวเนี่ยรถกระบะเล็กอะ
เปลี่ยนเลนกระทันหันปาดเข้าหน้ามา

แล้วรถกระบะเล็กนั้นครับหมุนคว้าง
คนขับคือนางสาวอภิรมฤดีอายุห้าสิบสี่ปี

เสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลยครับ
เหตุเกิดที่หน้าซอยตากาศ
ถนนสุขุมวิทย์ตะบนตะพงอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
นายวิวัลวิวัลเนี่ยนะครับท่านเป็นชาวสวนนะ
อายุหกสิบปีขับรถตู้กู้ชีพด้วยเล่าบอกว่านะฮะ
ขออภัยครับคุณวิวัลนี่เขานามสกุลชาวสวนฮะ
นามสกุลชาวสวนเป็นคนขับรถกู้ชีพเล่าบอกว่า
พาทีมจะไปช่วยเหลือเหตุรถบรรทุกชนรถจักรยานชนรถยนต์ที่ศาลาแดงนะครับ
ที่ตะพงอะแล้วมีคนติดอยู่ก็ต้องรีบไปก็เปิด นะครับ
ไฟวาบนะฮะเปิดไซเลนขับขวาไปเลย

ขับปาดหน้าระยะกระชั้นชิดแล้วพุ่งชนเต็มแรงฮะ
พุ่งชนเต็มแรงขบวนรถก็ต้องหยุดให้ความช่วยเหลือแล้วก็รีบแจ้งตำรวจด้วย
เพื่อนร่วมงานของนางสาวอภิรมฤดีหรือเจนุกเนี่ยนะครับ
ที่ทำงานอยู่อบตบ้านแรงเนี่ยนะครับ
คือต้องบอกก่อนว่า คือแม่บ้านอบตเนี่ยนะฮะคือคนขับรถ
กระบะเล็กสีขาวคันนั้นโอ้โหเพื่อนบอก
โอ้ทั้งเสียใจทั้งตกใจนะครับ
เพื่อนร่วมงานอัธยาศัยดีขยันทำงานไม่เข้าใจ
ว่าทำไมเจ๊นุกถึงออกเลนขวาแบบนั้น

มันก็ไม่มีจุดกลับรถอยู่ใกล้ที่ที่นำนำสายตา
แต่ปรากฏว่าจุดกลับรถมันจะต้องเลยไปอีกนิดนึงครับคุณผู้ชม
พันธุ์ตำรวจโทดำรงศักดิ์ดำรงรักครับดำรงรักมา
ลิทองรองผู้กำกับการสอบสวนสภ.เมืองระยองเปิดเผยบอกว่าจะสอบสวนว่าอุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นจากปัญหาสภาพรถยนต์หรือสภาพร่างกายคนขับซึ่งต้องพิจารณาร่วมกับผลชันสูตรโดยละเอียดและจะสอบปากคำญาติของผู้เสียชีวิตนะครับ
ซึ่งต้องรอให้จัดงานศพเสร็จก่อนครับ
ยังไงก็ตามขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
แล้วก็ ระมัดระวังในทุกการขับขี่ครับคุณผู้ชมครับ